คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเคสนะคะที่อยากให้มาดูกันหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดระยองนะคะมีรองสารวัตรคนนึงเสียชีวิตอยู่ในสภาพหัวทิ่มอ่างน้ำค่ะ
อยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งคือพนักงานทำความสะอาดเนี่ย
เขาจะเข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำแล้วปรากฏว่าเอ๊ะประตูมันล็อก
ตามทั้งวันเนี่ยล็อกอยู่ห้องนึงไม่รู้จะยังไง
สุดท้ายต้องเรียกเด็กปั๊มไปปีนดูนะคะก็พบว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ
ลองไปดูกล้องวงจรปิดตอนที่ตำรวจขับรถมาเข้าห้องน้ำกันหน่อยนะคะ
ที่เห็นใส่ชุดสีดำเดินเข้าไปนั่นคือผู้ตายนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนะคะ เป็นภาพของรองสารวัตรคนหนึ่งที่เขาเดินเข้าไป
เข้าห้องน้ำอยู่ที่ปั๊มบนถนนสุขุมวิทย์ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หลังจากนั้นสภาพก็คือถูกพบเป็นศพหัวเนี่ยจมอยู่ในอ่างน้ำในห้องน้ำชายนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างออกมาไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไร โดยถ้าดูจากเวลาของกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมตอนห้าทุ่มเจ็ดนาทีนะคะ
นางสาวบุษราเลิศวิไลพนักงานทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำ
ก็เห็นว่าประตูห้องน้ำมันล็อกอยู่ผิดสังเกต
เพราะว่าทั้งวันที่เธอเข้าไปทำความสะอาด
มีห้องนี้ล็อกอยู่ห้องเดียวเข้าไปทีไรก็ล็อกตลอดเลย
ให้พนักงานผู้ชายมาลองเรียกดูก็ไม่มีเสียงตอบรับ

เจอคนนอนหมดสติอยู่นะคะ
ก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็ยังอยู่อย่างนั้นก็ให้น้องไอ้เสื้อสีส้มอะดูให้หน่อยเดี๋ยวป้าจะไปเอาบันไดมานะช่วยช่วยดูให้หน่อยว่ามีคนอยู่ไหมเขาบอกว่ามี แต่ พอพอเขานั่นไปแล้วเขาเล่าให้ฟังนะพอตกลงไปในน้ำแล้วไง ลักษณะ พอแจ้งตำรวจเสร็จปุ๊บตำรวจสภเมือง
ระยองกับกู้ภัยก็มาตรวจสอบเลยนะคะ
จังหวะตำรวจเปิดประตูมาแล้วเห็นผู้ตายค่ะ

เลยนะคะเพราะผู้ตายเป็นตำรวจสพเดียวกันค่ะ
ผู้ตายคือร้อยตำรวจตรีชัยศักดิ์ปุณพงษ์ชัยอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
เป็นรองสารวัสสืบสวนสพเมืองระยอง
เขาเพิ่งจะได้เลื่อนขั้นจากดาบตำรวจเป็นร้อยตำรวจตรีเมื่อต้นปีนี้เองค่ะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนทำงานดีทำงานเก่งนะคะขยันด้วย

ภรรยาแล้วก็ญาติญาติเนี่ยก็นำร่างของร้อยตำรวจตรีชัยศักดิ์ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองสนมนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยองและผู้กำกับการภูทรเมืองระยอง
ก็มาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพแล้วก็พิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกด้วย
ช็อกมากอะค่ะ ทำใจไม่ได้ไม่พร้อมที่จะคุยกับใครทั้งนั้นเลยจริงค่ะ
ผู้ตายเนี่ยมาหาเขาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านก็แวะเข้าห้องน้ำ
ก่อนหน้านั้นกินยาแก้แพ้เข้าไป
คิดว่าอาจจะแพ้ยาและวูบหรือเปล่า
แต่ยังไงก็บอกว่าต้องรอความชัดเจนจากผลชนสูตรก่อนนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ตายกับภรรยาอยู่กันสองคนนะคะยังไม่มีลูกค่ะ
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะแพ้ยา
หรือไม่ก็อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะ

ก็เลยทำให้หัวเนี่ยคว่ำลงไปในอ่างน้ำแล้วก็เลยเสียชีวิตนะคะ
ก็ยังเดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรดูก่อนว่า
จะเป็นโรคประจำตัวแพ้ยาหรือว่าเกิดจากอาการพักผ่อนน้อยค่ะ
ยังไงแสดงความเสียใจด้วยนะคะ